คุณผู้ชมฮะต้องขอที่จะแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อน
สำหรับใครที่จะดูคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขออภัยไว้ก่อน
คุณผู้ชมที่ดูข่าวนี้แล้วอยู่บุตรหลาน
เตือนบุตรหลานไว้ก่อนเพราะมันเป็นคลิปของความรุนแรงเหมือนกันนะครับ
กรณีของผู้หญิงคนหนึ่งคุณเมาแล้วก็ทำร้ายแม่
คร่อมแม่จะเอาสากตีแม่
แล้วก็บางคลิปก็มีอาวุธมีดอยู่ด้วยนะครับ
คนที่คอยห้ามเนี่ยก็คือลูกสาวของสาวที่เมาแหละอายุแค่แปดขวบเอง
บอกแม่ทำไมแม่ทำยายแบบนี้
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนครับ

คือกัน เอาไม่ แม่
มา เอามีดมา มึงตายเลยตายเลย มามึงขับมาดิ

เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับ
นางรองฉันไม่ใช่นางเอกได้โพสต์คลิป

กำลังทำร้ายร่างกายของหญิงสูงอายุนะครับ
หน้าเด็กอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ขวบ

ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านหนองตะเคียน

โดยในคลิปจะเห็นผู้หญิงสวมเสื้อยืดสีขาว

กำลังขึ้นคร่อมผู้สูงอายุนะครับ
ทุบตีทำร้ายร่างกายของผู้หญิงสูงอายุ
ซึ่งเป็นแม่แท้ต่อหน้าเด็กหญิง
ซึ่งเด็กหญิงนั้นก็เป็นลูกสาวแท้
อายุประมาณสัก เจ็ดถึงแปด ขวบนะครับ
แล้วก็เป็นหลานของคุณยายได้ยินเสียงคุณยายไหม
คุณยายบอกถ่ายคลิปเอาไว้ถ่ายคลิปเอาไว้มันจะเอาสากเนี่ยตียายนะฮะ

ก็คนถ่ายคลิปเนี่ยก็เป็นเด็กอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ขวบจริงนะครับ
แล้วก็หญิงเสื้อขาวชอบดื่มสุรา
พอมึนเมาก็จะอารวาสทำลายข้าวของ

บางครั้งก็ทำร้ายลูกของเธอเองด้วยนะครับ
แจ้งตำรวจให้มาช่วยจัดการก็หยุดได้ระยะหนึ่ง
แต่พอดื่มเหล้าเมาก็มาหาเรื่องก่อกวนและทำร้ายร่างกายกันอีกนะครับ
แล้วก็ในคลิปก็
มีคนในโลกโซเชียลไปแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์กันมากเลย
กลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวนี้
หากผู้เป็นลูกเมาและทำร้ายคนในครอบครัวถึงขั้นเสียชีวิต
แล้วก็ชาวเน็ตบอกว่าตรวจสอบหน่อย
ช่วยเหลือคุณยายกับช่วยเหลือเด็กในครอบครัวนี้หน่อยนะครับ
ทีนี้ครับพอคลิปมันถูกแพร่กระจายออกไป
และตำรวจก็ต้องทำหน้าที่นะคุณนะ
สุดท้ายแล้วนะครับผู้ก่อเหตุก็คือนางสาวกนกพร
เราขออนุญาตที่จะสงวนนามสกุล อายุ สามสิบหก ปี
พร้อมกับผู้เป็นแม่ก็คือนางพรทิพย์วัยหกสิบเอ็ดปี
ผู้สูงอายุที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะครับ
เข้าพบกับตำรวจที่โรงพัก
หลังจากที่นางพรทิพย์ผู้เป็นแม่เข้าแจ้งความไว้กับตำรวจแล้วนะฮะ
แม่ลูกนะคุณไม่น่าเชื่อต้องมาเจรจากลายเกลี่ยกันบนโรงพัก ใช่
หน้าตำรวจทำความเข้าใจกัน
แม่ต้องคุยกับลูกลูกก็ต้องเปิดใจรับฟังแม่
ในขณะที่ลูกเองต้องมีสตินะไม่ได้เมาไม้มานะครับ
ลูกสาวยอมรับผิด และท้ายที่สุดได้กราบขอโทษแม่นะครับ
ตัวลูกสาวผู้ก่อเหตุก็เปิดเผยแบบนี้

วันเกิดเหตุได้ถามแม่เพื่อจะหาเอกสารคุมความประพฤติ
เพราะว่าเธอเคยถูกดำเนินคดีในข้อหาเมาแล้วขับ
ถามถึงเอกสารเหล่านี้แต่ปรากฏแม่ก็ไม่มีคำตอบให้

ทีนี้ก็โตเถียงกับแม่แล้วเธอก็อ้างแบบนี้ครับ
บอกว่าแม่ทำร้ายร่างกายเธอก่อน
เธอก็เลยตอบโต้แม่ไปแล้วมันก็เกิดคลิปตามที่เห็น
ซึ่งคลิปก็ยอมรับว่าลูกสาวของเธอวัยแปดขวบเป็นคนถ่ายคุณ
ดูสิฮะคนในบ้านเด็กยังเห็นเหตุการณ์กับตา

คุณแล้วเอาจริงคือจากคำพูดจากอะไรของเด็กเนี่ยนะคะ
คือมันก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาเห็นภาพความรุนแรงแบบนี้
แล้วการด่าทอแบบนี้จนเด็กสะท้อนออกมาค่ะ
แล้วก็ตัวเธอก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
มันเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ แปด มีนาคมนี้เองนะครับ
ยอมรับเธอมีอาการเมาเพราะดื่มเหล้าตั้งแต่เช้า
แล้วก็เธอบอกว่าที่ผ่านมานะคุณ
กับแม่ทะเลาะกันเป็นประจำ
อ้างไว้แบบนี้บอกว่าเพราะแม่พยายามที่จะไล่เธอออกจากบ้าน
ครับแต่ทีนี้ฮะฟังความจากผู้เป็นแม่บ้างนะ
ค่ะ ผู้เป็นแม่คือนางพรทิพย์วัยหกสิบเอ็ดปีนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวไปทำงานที่พัทยา

ช่วงโควิดสิบเก้าได้เดินทางกลับมาที่บ้านพร้อมกับสามี
แต่สามีก็เดินทางกลับประเทศไปแล้ว

เมื่อเมาก็จะก่อความวุ่นวาย
ทะเลาะแล้วก็ทำร้ายหลานสาว
ซึ่งเป็นลูกสาวแท้ของผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
บางครั้งนะผู้เป็นแม่ก็ถูกทำร้ายเหมือนกัน
บางครั้งเธอถูกเอาหัวกระแทกพื้น
ค่ะนะครับแล้วลูกสาวก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกัน

ต้องไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลหลายวันนะครับ
แล้วก็ครั้งก่อนที่ถูกทำร้ายกันก็แจ้งตำรวจ

แล้วก็ไก่เกลี่ยกันเสร็จกลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิม
พยายามที่จะ หลบเลี่ยงกันนะคุณไม่อยากเกิดการปะทะ
แต่พอลูกสาวเมาลูกสาวก็จะก่อเหตุแบบนี้อีกนะครับ
ถ้าไม่กินเหล้าก็จะมีอาการเป็นปกตินะ

อยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือนำตัวลูกสาว
บำบัดรักษาอาการติดเหล้าหน่อยนะฮะ
ส่วนคลิปของเธอที่โดนลูกสาวทำร้ายเนี่ย

เพื่อที่จะให้เกิดความช่วยเหลือกับครอบครัวนี้